เอามาดูกรณีข้อพิพาทระหว่างบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ที่ถมดินสูง
สูงขึ้นไปไอ้จุดที่สูงที่สุดประมาณสามเมตรได้ ค่ะ
คุณคิดว่าจะถึงหลังคาบ้านอื่นไหม
ถ้ามองดูแล้วเนี่ยน่าจะถึงหลังคาบ้านอื่น

คือมีคำชี้แจงออกมาจากเจ้าของที่ดิน
เอาเราไปฟังกันคดีนี้ก็น่าสนใจนะครับ
นี่เป็นที่ดินที่ถูกร้องเรียนครับคุณผู้ชม
อยู่ในรั้วนู่นอยู่ในรั้วด้านหน้านี่
เรามองภาพกว้างทั้งหมดนะครับ
คือที่ดินนี้ถูกร้องเรียนนะครับ
มีพื้นที่สิบสองไร่อยู่ในเขตเทศบาลตะบนราชย่า
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
คือสร้างกำแพงสูงล้อมรอบเลยนะครับแล้วก็ถมดินชาวบ้านที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรรอบข้างร้องเรียนบอกว่าถมดินสูงถึงสามเมตรแล้วก็ร้องเรียนไปหลายหน่วยงานรวมกว่าหกครั้งแล้วแต่ไม่

ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ท่านออกคำสั่งให้นายธนัทศรีสัน
ในอำเภออำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ซินะครับ
ก็ไปเจอกับตัวแทนของเจ้าของที่ดิน

เขาซื้อที่ดินดังกล่าวเนี่ยซึ่งเป็นที่ลาดต่ำ
ต้องถมดินต้องถมเยอะด้วย
ส่วนพื้นที่รอบข้างทั้งซ้ายขวา
เป็นโครงการจัดสรรแบ่งขายที่ดินเปล่า
ใครจะซื้อที่ดินต้องไปปลูกบ้านเองนะฮะ
คือพอไม่ถมดินเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ต่ำ
ขณะที่พื้นที่ด้านหลังเนี่ยแม้จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า
แต่ก็มีเจ้าของและเพื่อตัดปัญหากระทบกระทั่งกันจึงวาง
เส้นทางน้ำให้ไหลออกไปที่ถนนใหญ่
ด้านหน้าด้านเดียวเท่านั้น
โดยยืนยันว่าการถมดินและก่อสร้างนะครับ
เขาได้ขออนุญาตเทศบาลและมีวิศวกร

กำแพงกันดินด้านล่างเนี่ยก่อสร้างเป็นกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กนะ

ต่อมานะครับได้รับการร้องเรียนจากบ้านฝั่งขวา
ว่าเวลาช่างก่อสร้างมาทำงานบนเนินดิน

มองไปสายตามันก็อาจจะลอดเข้ามาในบ้านข้างได้
เขาบอกว่ามันขาดความเป็นส่วนตัว

เขาเองก็เลยสร้างกำแพงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
บังสายตาให้บ้านอื่นเขาไง

ถ้าจะดูจากให้ความไปทำกับเขานะ
คือหากมองจากในที่ดินเขาบอกว่า
ไม่ได้ถมสูงท่วมหลังคาบ้านอื่นเลย
แต่เป็นการถมดินให้เท่าไอ้ฝั่งด้านขวา
ฝั่งด้านขวาที่เจ้าของเดิมถมไว้สูงกว่าด้านซ้ายไง

ให้เสมอถนนกับด้านขวา
แต่ด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นก็เขาไม่ถม

เขาก็ต้องเอาเท่ากับฝั่งที่เท่ากับเขา

ส่วนกำแพงด้านหลังเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีรูระบายน้ำเจาะเอาไว้นะ
น้ำจะไหลช่วงที่ถมดินยังไม่เสร็จ

แต่ตอนนี้เขาก็อ้างบอกว่าถูกร้องเรียนไง

ในอำเภอบอกว่าเรื่องนี้มีกฎหมายหลายส่วนนะครับ

เบื้องต้นได้ตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ

ก็จะดำเนินการแก้ไขและดำเนินการตามกฎหมายยืนยันว่า

แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องแก้ในพื้นที่ที่มีการถมดิน

เห็นเห็นแอ่งข้างกำแพงไหม ค่ะ น้ำนะ
ตรงนี้ต้องกว้างนะฮะจากรั้วกำแพงลาดต่ำมาเนี่ยให้ได้หกเมตร

ผิดกฎหมายเรื่องของการถมดินเนี่ยในมาตราไหนบ้าง
อ่านี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ที่เราไม่ค่อยได้เจอนะถมดินสูงขนาดนี้ฮะ